มีเหตุฆ่ากันตายเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ผู้ตายเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปี
ถูกของมีคมแทงเข้าที่ราวนมด้านซ้ายสองแผลนะคะ

ตำรวจเชื่อว่าคนก่อเหตุไม่น่าจะเป็นคนอื่นคนไกล
น่าจะเป็นแฟนของผู้ตายนี่แหละที่เป็นสาวประเภทสอง

ตำรวจสพเมืองขอนแก่นได้รับแจ้งมา
ว่ามีคนถูกฆ่าตายภายในห้องเช่าที่ตำบลในเมือง

ก็ไปที่เกิดเหตุพร้อมกับแพทย์เวรเจ้า
ที่พิสูจน์หลักฐานสี่แล้วก็ชุดสืบสวน ไปถึงก็พบศพของนายมานพอำเท้า
วัยยี่สิบเจ็ดปีนะคะนอนหงายอยู่ที่พื้นห้องข้างเตียง
เสื้อยืดแขนยาวสีดำนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
มีสำลีอุดอยู่ที่จมูกปากแล้วก็หูทั้งสองข้างด้วยค่ะ
พอถลกแขนเสื้อขออภัยถลกเสื้อขึ้นนะคะก็เห็นบาดแผลถูกมีดแทงเข้าไปที่ใต้ราวนมซ้ายสองแผล
แล้วก็ยังมีสำลีอุดอยู่ที่แผลด้วยมีผ้าปิดแผลปิดทับอีกชั้นหนึ่ง
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมามากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่ห้องครัวที่อยู่ด้านหลังห้องพักค่ะ
มีมีดปลายแหลมที่ใช้ทำครัวยาวประมาณหนึ่งฟุตเปื้อนเลือดวางอยู่บนอ่างล้างจาน
ก็คิดว่าน่าจะเป็นอาวุธสังหารนะคะก็เลยมีการเก็บไว้เป็นพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
สอบสวนเบื้องต้นรู้ว่าผู้ตายเนี่ยพักอาศัยอยู่กับแฟนที่เป็นสาวประเภทสอง
ชื่อนายธรรมพิชารอดหนองเข็งหรือว่ามายวัยยี่สิบแปดปีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอค่ะ นายบุญมาชารีวันลุงของผู้ตาย
เล่าให้ฟังว่าหลานชายเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตกระดาษแห่งหนึ่ง
เป็นพนักงานดีเด่นด้วยนะคะไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีแฟนชื่อมาย
คบหากันมานานเกือบเจ็ดปีแล้วค่ะทั้งคู่ก็อาศัยอยู่ด้วยกัน
และญาติญาติไม่เคยมีใครรู้นะคะว่าน้องมายคนนี้เป็นสาวประเภทสอง
ผู้ตายเคยพาแฟนไปเที่ยวบ้านในอำเภอหนองเรือด้วยซึ่งดูแล้วทั้งคู่ก็รักกันมาก
ต้นปีที่ผ่านมาหลานชายเพิ่งสร้างบ้านเพื่อจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับแฟนนี่เองค่ะ อืม รอยมีดที่ชัดๆก็คือสองแผลตรง ใต้ราวนม ใส่ครับคล้ายๆกับว่าคือจัด ถ้าดูแล้วน่าจะเป็น ค่ะ สภาพศพน้องเขาใส่เสื้อผ้าไหมคะ ฆ่าก่อนแล้วใส่เสื้อผ้าให้ ทำดำเนินการก็คือหาอะไรปิดหูปิดจมูกปิดปากเพื่อป้องกันไม่ให้

นางอุบลรอดหนองเข็งแม่ของน้องมายนะคะหรือว่านายมายเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าสองวันก่อนรู้แหละว่าลูกเนี่ยทะเลาะกับแฟน

จนกระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมก็มาหาลูกที่ห้องพัก
แต่ว่าห้องล็อกค่ะแม่ก็รอจนค่ำนะ
ก็ไม่เห็นลูกกลับมาก็เลยเดินทางกลับบ้าน
เช้าวันนี้ถึงได้รู้ข่าวว่าแฟนนุ่มของลูกเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
ตอนนี้ก็เลยอยากที่จะให้ลูกมามอบตัวกับตำรวจนะคะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ในทางคดีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ผู้กำกับการสภเมืองขอนแก่นบอกว่า
ในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้
แล้วผู้ต้องสงสัยตอนนี้ก็ยังคงเป็นนายมายหรือว่านายธรรมพิชา

ซึ่งอาจจะเป็นเพราะมูลเหตุหึงหวงนี่แหละ
ก่อเหตุไปแล้วแต่ด้วยความรักก็เลยอาจจะ
มีการเช็ดเลือดทำความสะอาดศพ
ทำความสะอาดห้องพักที่ว่ามีเอาสำลีอุดแผล
มีผ้าปิดแผลสำลีอุดปากอุดจมูกอุดหูอะไรแบบนี้
ตอนนี้กำลังลงพื้นที่เร่งไล่ล่าตัวอยู่นะคะ
เหมือนทำแล้วก็มานั่งทำแผลให้ผู้ตายด้วย

แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้